ไปดูที่นี่เขามีการทำปุ๋ยเขาบอกว่าที่นี่ทำปุ๋ยแบบไม่เหมือนใครเลยนะ
จากว่าจะเอาไว้ใช้ทำการเกษตรเองแล้วทำอะไรได้อีกบ้างตามไปดูเลย
ไปที่วิสาหกิจชุมชนบ้านท่าคอยตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
ต้องบอกเลยว่าชาวบ้านที่นี่ทำปุ๋ยไส้เดือนเองเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย
แล้วก็ทำเอาไว้ใช้ในนาข้าวและพืชผลทางการเกษตรแล้วก็เก็บไว้ขาย
ไม่ว่าจะเป็นส่วนของปัสสาวะไส้เดือน

ปัสสาวะไส้เดือนก็ใช้ได้เขาบอกว่าโอ้โหรายได้ดีนะคะราคาดีนะจ๊ะ
นายภัยศาลศรีทองอายุห้าสิบปีพร้อมกับพี่สาวคุณจิรพรศรีทอง
ทั้งคู่เนี่ยเริ่มตั้งกลุ่มฟาร์มเลี้ยงไส้เดือนก่อน

จากนั้นนะคะชาวบ้านในชุมชนก็สนใจ
ก็มาปรึกษาหาข้อมูลถามเพิ่มเติมกัน
ก็เลยรวมกลุ่มกันทำปุ๋ยจากไส้เดือนแบบจริงจัง

ใส่กากใยมะพร้าวเป็นหลักนะคะ
กระมังเพื่อรองน้ำปัสสาวะไส้เดือนเนี่ยค่ะ
ส่วนมูลไส้เดือนก็จะร่อนด้วยตะก้า
นี่ร่อนไปนะคะ
เวลาขายจะแยกออกเป็นสองส่วนก็คือ
ขายส่วนของน้ำปัสสาวะนะ
ขนาดสี่กิโลกรัมหนึ่งร้อยบาท
ส่วนมูลไส้เดือนนะคะถุงละสิบบาท
เดือนหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อเดือนเลย

แล้วไปดูเนี่ยนี่คือผลิตภัณฑ์ต่างที่เป็นน้ำนี่ก็คือเป็น
เหมือนน้ำหมักน้ำปัสสาวะไส้เดือนอะไรอย่างนี้
แล้วก็มีปุ๋ยมูลใส่เดือนมีมูลไส้เดือนเปล่าขายด้วย

คุณไปดูกันหน่อยไหมว่าหลังจากที่เขาใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนของเขาแล้วเนี่ย
งามขนาดไหนผักที่นี่งามนะคะ
แล้วปุ๋ยต่างที่เขาขายเนี่ยใช้ได้จริง
ริง นี่เห็นไหมน่ะสุดยอดเลย เออจริง
ใครสนใจสอบถามข้อมูลหรือว่าสั่งซื้อได้เลยนะคะ
หมายเลขโทรศัพท์เราเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ
เท่าที่เราอ่านข่าวมาหลายต่อหลายปีเนี่ย
คนที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ย
ขายดีนะ และเป็น ที่ต้องการของตลาดมากด้วยนะ รายได้ ดี
คือเหมือนมีตลาดรองรับรอจะซื้ออยู่แล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องหาตลาดรองรับก่อนนั่นแหละที่บอก
แล้วดูดิเอามาโอใส่แบบว่าผักแบบนี้ดูดี
นี่เป็นไปได้ผมแทบจะแทะกินตรงนี้เลยนะเนี่ย

คนหรือหนอน ไส้เดือนอะ คุณจะแทะมูลไส้เดือนหรือแทะอะไรปัสสาวะไส้เดือน
เลือกแต่ละอย่างไม่เอาไปที่